ส่วนเหตุการณ์นี้ที่สงขลานะคะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มพ่อค้าค่ะ
เขาขายน้ำกระท่อมสำเร็จรูปพร้อมดื่ม เดี๋ยวก่อน น้ำกระท่อมสำเร็จรูปพร้อมดื่ม
คือขายเป็นปกติดูเผินไม่รู้นะคะคือนึกว่าเป็นน้ำอื่นทั่วไป
แล้วขายเป็นจริงเป็นจังขายจนมีสตุ้งสตางค์ซื้อรถเก่งและซ่อมบ้าน
มันทำได้ด้วยน้ำกระท่อม สำเร็จรูป พร้อม ดื่มเหรอ เออ เพิ่งเคยได้ยิน น้ำ กระท่อม สำเร็จรูปพร้อมดื่มค่ะลอง ดูค่ะ

มีน้ำแข็งปลอมเต็มติ๊ก น้ำแข็งปลอม ได้เอาอย่างนี้กัน พกตั้งมีหมายเลขอีก

นี่คือภาพจังหวะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลานะคะ
นำโดยนายสนองจันรักในอำเภอเทพา
ไปตรวจค้นบ้านสามหลังค่ะ
เขาขายน้ำใบกระท่อมสี่คูณร้อย
ขายน้ำใบกระท่อมแบบสำเร็จรูปพร้อมดื่มค่ะ

แล้วทำเป็นเหมือนเหมือนขายน้ำอื่นปกตินะคะ

ทั้งสามคนบอกว่าขายดีค่ะ

รายได้เนี่ยขายทีเนี่ยนะ

เกือบแปดสิบถุงห้าสิบถึงแปดสิบถุงนะคะ ครับ

หมายความว่าต่อวันเนี่ยโอ้โหสามพันกว่าบาท

น้ำอัดลมชุดละน้ำอัดลมขวดละสามสิบห้าบาท

แล้วลูกค้าเขาเป็นวัยรุ่นนะคะครับ

แล้วสั่งเหมือนน้ำดื่มปกติทั่วไปนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าทั้งสามคนนี้นะคะ

จนมีสตุ้งสตางค์ซื้อรถเก๋ง
ซ่อมแซมต่อเติมบ้านนะคะ
คือเปิดบ้านเหมือนกับเปิดร้าน
ขายน้ำผลไม้น้ำหวานทั่วไปเลยอะค่ะ ครับ
ก็ส่งไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

ใบกระท่อมมันยังผิดกฎหมายอยู่

ก็ต้องไปซื้อน้ำอย่างอื่นดื่มแทน